สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
อ้าวกลับมาเจอกันวันอังคารอย่าง นี้นะฮะ วัน ที่ นายกพูดครั้งแรกเลยว่า วันอังคารค่ะพี่นะ ก็
เตรียมเลือกตั้ง พฤษภาคมนี้แต่ใจเย็นๆนะฮะอ๋อ เออ
หมายถึงว่าเขาประกาศยุบสภาแล้ว นายกรัฐมนตรีก็ยังต้องเป็นนายกคนเดิมอยู่
จนกว่าจะมีนายกใหม่ ก็ได้เลือกตั้ง อืม เราจะได้เลือกตั้งกัน
สรุปแล้วเราได้เลือกตั้งแน่นอน เจ็ดพฤษภาคม ได้เลือกตั้งแน่นอน
เบื้องต้นที่เขาตั้งตุ๊กตาไว้วันอาทิตย์ อืม ใช่ไหมครับ
แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราจะค่อยมาไล่เรียงเหตุการณ์ในวันนี้ ค่ะ
แต่เรื่องที่คนจับตามองที่สุดเมจ๋าตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งอืม
หลังจากที่เพจเหยื่อเขาออกมาบอกว่ามีดาราออ่างดารานู่นดารานี่ อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ดารานะสามี แยกกันให้ออกก่อน สามีค่ะ ค่ะ
สามีดารา นะฮะ ปรากฏว่าก็มีสามีของดารานางเอกใช่ไหม
เขามีสามีนางเอกแล้วก็มีดาราอตอนก่อนหน้านี้ มีดีเจ
ดีเจวันนี้รู้ไปแล้วค่ะแล้วก็มีคนที่โปรโมทเอ่อ
ที่ตำรวจเนี่ยค่ะบินไปที่ไปสอบปากคำของคุณดิว
ริสราใช่ไหมคะก็ได้ข้อมูลกลับมาทีนี้เนี่ยคุณนิวก็มีการพูด
ไอดอลเป็นแบบว่าดาราที่เข้าไปร่วมเล่นในมิวสิกวิดีโอค่ะ
รวมไปถึงมีแรปเปอร์ที่แต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงให้กับทางมาเก๊าแปดแปดแปด ด้วยนะคะอืม
ทีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการสั่งการ
ให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยนะคะไปปิดล้อมเรียกว่าปฏิบัติการมาเก้าแปดแปดแปด อี พี หกค่ะ
ตรวจค้นสามจุดในสองจังหวัดก็จะมีที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่สกลนคร
เพื่อที่จะหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงกับเครือข่ายพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดนั่นเองนะคะ
โดยจุดแรก เป็นการตรวจค้นคอนโดแห่งหนึ่งย่านพหลโยธิน ก็คือทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบผู้อาศัยเนี่ยสามคน
แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลด้วยที่เขาอยู่ในโฆษณาของเว็บมาเก้าแปดแปดแปด
จากการตรวจค้นพบยาเคตามีนห้ากรัมค่ะ ซึ่งเป็นของนายพีรวัตรโรจินน้องชายของนางสาวเมย์เนี่ยค่ะแล้วก็พบอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวพลอยอยู่ในห้องพักด้วยกันนั่น เป็นของแถม
ซึ่งผู้ต้องหาให้การว่าเมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมีคนชื่อบิ๊กติดต่อมาว่าจ้างเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยโปรโมทเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด
อันนี้คือจุดแรกนะคะก็เลยมีการเชิญตัวมาสอบสวนในส่วนของยาเสพติดที่พบเนี่ยค่ะนายพีรวัตรให้การว่าซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง อืม
แล้วก็มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขนเพื่อที่จะดำเนินคดีค่ะโดยระหว่างการเข้าตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบรถลัมโบกินีจอดอยู่ด้วยนะคะตรงนั้นที่อาคารจอดรถภายในคอนโดเมื่อตรวจสอบพบว่าสวมทะเบียนนะคะเ จ้าหน้าที่ก็เลยอยู่ระหว่างการเชิญตัวเจ้าของรถ มาทำการตรวจสอบว่ามันมีความเอ้าว ชื่อมโยงอะไร

ความผิดฐานหมิ่นประมาทความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองตั้งสมาคมเถื่อนแล้วก็แอบอ้างเบื้องสูงเพื่อหาผลประโยชน์ แล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลของนายหยูมานานนะคะก่อนจะส่งให้กับนายรังสิมันต์โรมนำไปอภิปรายในสภาถ้าสมมติเราเห็นเนาะ ในการ อภิปรายเรา จะได้ยินอย่างเงี้ย นเราที่ผ่านมาการายหยูเนี่ยเป็นตัวอย่างของ
ทุนจีนสีเทาอีกประเภทที่เรียกว่าอวดอ้างนะคะใกล้ชิดกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยรวมทั้งสถาบันหลักด้วยแล้วในหยูเนี่ยก็มีการต่อวีซ่าประเภทเกษียณที่จังหวัดชลบุรีแต่เมื่อมีการตรวจสอบไปก็พบว่าเอ๊ะเป็นบ้านร้างในย่านหนองปลือด้วยนะคะ
ส่วนตัวนายหยูเนี่ยอยู่กรุงเทพ แล้วก็มองว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
มันมีความรั่วไหลอยู่นะมันมีความรั่วไหลอยู่นะ เรามีเสียงคุณชูวิทย์สักนิดนึงไหมคะ เราขอฟังเสียง
คุณชูวิทย์สักนิดหนึ่งก่อน โจ๊กที่ไม่ใช่ตำรวจนะ ชื่อโจ๊ก เวกัส หนึ่งหกแปด โจ๊กคบหากับดารามีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นซีอีโอโรงแรม เปิดมาแล้ว
แปดปีมีสุขเกี่ยวกับสุขภาพสปาทำธุรกิจร้านอาหาร
โจ๊กมีหลานนักการเมืองนามสกุลดัง ซึ่งเป็นหลาน ชื่อนายชี้ เป็นสมุนมือขวาเป็นหน้าเสือในการทำงาน
ไซส์หมื่นล้าน
คือจริงต้องบอกคุณชุวิตบอกว่ามีสมาคมต่างถึงห้าร้อยถึงหกร้อยกลุ่มเลยทีเดียวนะคะ
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มชาวจีนที่แบบว่าเปิดสำนักงานทนายความ
แล้วก็ใช้ชื่อคนไทยมาบังหน้าอย่างเงี้ยค่ะตั้งอยู่ในย่านพระรามเก้า
แต่แท้จริงกลับใช้ทนายคนจีน
มันมีอีกเยอะมากคุณ ชูวิทย์ไล่เรียงมา ผ่านบ้างทำไมลึก เมย์ ได้ไปแถว รัชดาไหมเดี๋ยวนี้ ย่านคนจีน เมย์พี่กลับมาพี่คิดว่าพี่อยู่กวางโจวพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เป็นภาษาจีนหมดแล้วใช่ ไหมคะ ใกล้ๆกับศูนย์วัฒนธรรมตรงย่านฝั่งนั้น เนาะ ร้านอาหารจีน เต็มเลย อืม ใช่ ตรงนั้นน่ะคือพี่ต้องผ่าน ตรงนั้นทุกวัน เนาะเมื่อก่อนเราคิดว่าตรงนั้นใช่ไหม หลังจากที่ห้วยขวางยาวมาไปดูสิ

ใช่มีร้านหมาล่าอะไรเต็มเลยอะค่ะ
เขานิยมกินหมาล่าหรือเปล่าแม่หมาล่าฟีเวอร์
แต่เยอะจริงนะตรงนั้น ฟีเวอร์มาหลายปีแล้วนะ
แต่เขาบอกว่าอันนี้มันก็เป็นเคสหนึ่งที่เป็นเครือข่ายทุนจีนใช่ไหม

แต่ทำเป็นเหมือนเอ้ยไม่ได้เปิดเป็นสถานประกอบการ
แต่ทำเป็นธุรกิจแบบเหมือนอารมณ์ในหน้า
ถ้าจำได้ตอนก่อนนั้นเนี่ยที่มันมีเคสเรื่องที่ว่าจับวีซ่าคนจีน
ที่เป็นคนสูงอายุแล้วแต่ทำเป็นวีซ่านักศึกษาค่ะ
ก็คืออยู่ซินฉีเคสนี้
ไม่หรอกอยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าโอเคละ
การพนันออนไลน์ก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้มันระบาด
มันวิวัฒนาการมากกว่าการพนันออนไลน์นะ

ต้นหอมอะไอ้หอมยังโดนดูดเงินเลย

ไลฟ์ขายของออกหน้าจอทำรายการออน

แล้วคุณคิดดูว่าคนรุ่นป้าคุณรุ่นพ่อคุณรุ่นแม่เราล่ะ
ไม่แล้วบางทีมือลั่นด้วยนะแบบไม่ได้ตั้งใจ

เอาตัวเครื่องบินมาล่อก็มีอันนี้ใช่เลย
วันนี้ขออนุญาตเตือนภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ
เราสั่งผลไม้กันถูกต้องไหมลูก
ผลไม้นำเข้าจากเกาหลีญี่ปุ่น
ทุกวันนี้ นอกจากตัวเครื่องบินแล้ว
มีคนโดนหลอกมาล่าสุดคืออะไรรู้ไหม

กดลิงก์เข้าไปจะจ่ายเงินมันดูดเงินเลยค่ะ

บางทีเราก็ต้องซื้อจากร้านที่เราเชื่อถือได้จริง
ตอนนี้พอเวลาอะไรที่มันเป็นลิงก์มาก็ต้องระมัดระวัง
เพราะฉะนั้นวันนี้ลิงก์โอเคล่ะที่เขาบอกสแกน
สแกนเนี่ยยังโอเคยังปลอดภัยก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอก
แต่ก็ยังปลอดภัยกว่ากดปุ๊บ

ใช่อืมให้ ต้องรีบ
วิธีเดียวตอนนี้ทำได้คือปิดเครื่อง
แต่ทีนี้บางคนบอกเครื่องค้างปิดไม่ได้ก็มี

แต่พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้คือลิงก์อะไรมาแต่ มันจะว่าประมาทก็ไม่ได้เพราะว่าขนาดคนรุ่นใหม่อะ ดาราจะ สั่งก็ดาราคนหนึ่งวัน ก็ โดนยังไม่รู้เลยใช่ไหม
เนี้ยจะสั่งผลไม้อืมสั่งไปสั่งมาเอ้าเงินในแบงค์หมดเลย

เป็นผลไม้ที่แพงที่สุดด้วย
จริงค่ะคือสำคัญสุดคือเขาบอกว่า

จากเว็บจากแหล่งอื่นอะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่
ตัวแบบ App Store Play Store
แล้วก็ไม่ต้องกดลิงก์อะไรใดทั้งสิ้น

ถึงแม้เขาบอกว่าอะโปรโมชั่นนี้กดลิงก์นี้

ช่างโปรโมชั่นไว้นิดนึงก่อนเผื่อเงินในบัญชีจะแบบไม่หาย
เพราะตอนนี้เอาจริงนะเราต้องดูกันดี
มันเกี่ยวกับลิงก์สองการพนันออนไลน์เนี่ย
มันก็ ยังมีอยู่แม้วันนี้ปราบปรามอยู่ก็ยังมีอยู่อืมค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งคือวันนี้อยากจะเตือนทุกท่านว่า
แล้วพี่สังเกตว่า มันไม่ใช่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราโดนแล้วเนอะ ลืม call center
จี้เนอะวันนี้ดารา

โดนดูดเงินแต่บอกโชคดีนะ

เดี๋ยวนี้คนจะเอาเงินกลับไปใส่หายฝังดินเหมือนเดิมแล้วไหมเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะก่อนอื่นขอการเมืองสักหน่อย

แล้วก็ไทยรัฐคงจะมีการดีเบตสักเดือนมีนาเมษา
หวังว่าจะมีหวังว่าจะมีพี่มดมาร่วมด้วยไหมอะ มาไหมอะ
พี่มดอะมาไหม รอบที่แล้วเขาก็ชวนพี่เนี่ย
เชิญแล้วจะมาไหมแม่ คือเอาง่ายๆเขาบอกว่าตอนนี้หลายๆคน
คนที่ประชาชนอยากจะเห็นดีเบตมากที่สุดอันดับหนึ่งคือ ประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอก
ว้าว เขาอยากจะเห็นพลเอกเพราะว่าตั้งแต่ท่านอยู่แปดปีมาเนี่ย
เราไม่เคยเห็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยออกรายการหรือพูดอะไรเลย
ได้ยินบ่อยสุดคือคำว่าไม่รู้ อ้าวเขาบอกว่าทำไมผมถึงพูดว่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้รู้ไหมอ่าทำไมทำไมทำไมพลเอกประวิทย์ถึงพูดว่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ เพราะผมให้คนที่เขารู้ตอบไง ทำไม อืม อะทำถูก
ก็ทำถูก เอ้าท่านก็พูดมีเหตุมีผลของเขาว่าที่ผมพูดว่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เนี่ย ก็เพราะ ว่าให้คนที่เขารู้เนี่ยตอบ ภาพอินเสิร์ตคือ ตอน
แล้วหลังๆเนี่ยแฟชั่นของลุงป้อมนี่ต้องยอม พี่ป้อม เรียกลุงไม่ได้แล้วค่ะ
ต้องเรียกพี่เท่านั้นค่ะ แล้วเฟี้ยวมากกุด ลงพื้นที่บ่อยด้วยไงตลอด
ทุกวันแล้ว เฟี้ยวสุดนี่เห็นไหม อืม อิชูเมื่อวานรู้สึกจะไปซื้อของอิชูด้วย
ใช่ไหมล่ะ ทิชชู่ ของ อ๋อเหรอจริงเหรอ นี่นี่ ภาพนี้นี่ไปเสาชิงช้ากับหลานสองคน
ครัวกันไปอุ้ยเขาสั่งมีผัดกระเฉดต้มยำข้าวผัดสั่งหลายเมนูเลย
แล้วก็ไปกินโมนมสดนะ เฟี้ยวไหมล่ะ โอ้ ในรอบหลายๆปีตั้งแต่เรารู้จักกับ
พลเอกประวิตรมาตั้งแต่เป็นผบตนี่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด
ใช่ จริงเอ้าเดี๋ยวนี้เขาใส่กางเกงยีนลงพื้นที่ตลอดถึงบอกว่าเรียกลุงไม่ได้
ต้องเรียกพี่เท่านั้น นะฮะเอาละอย่างที่บอกคนอยากจะฟัง
ลุงป้อม สัมภาษณ์เหมือนกัน แล้ว เราก็เชื่อพิธีกรของพวกอย่างอ่า ใช่แต่ ก็อยาก
พวกเราก็อยากจะสัมภาษณ์ท่าน เพราะ อะถูกค่ะอยากจะถามเนาะ
พลเอกประยุทธ์ด้วยนะ พลเอกประยุทธ์ก็เราก็อยากจะสัมภาษณ์ท่าน
แต่มินว่าอาจจะมีแนวโน้มนะ เพราะว่าอย่างตอนที่เขาขึ้นปราศัยที่
รวมไทยสร้างชาติอะนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเขาขึ้นปราศัยแบบ
นักการเมืองปลาใสจริงๆเลย เนาะเพราะว่าเป็นนายกที่แบบ
เอาง่ายชีวิตส่วนตัวเรายังไม่ค่อยจะรู้เขาเลยพลเอก เดี๋ยววันนี้ เออ
กลับมาแต่หลายจังหวัดอย่างนครศรีธรรมราชเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม
เขตการเลือกตั้งและแน่นอนวันนี้พลเอกประยุทธ์บอกใจเย็น
วันนี้ยี่สิบกว่าแล้วเหลืออีกอาทิตย์กว่า
เขายุบสภาแน่นอนในเดือนมีนาคมเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะถ้าสมมติใครติดตามไทยรัฐ
อินสตาแกรมค่ะก็เป็นนายกนั่นแหละเนื่องจากวันนี้เป็นการประชุมคอรมอ
อืม นักข่าวก็เตรียมจะถามนายกหมวนไปใต้เป็นยังไงไปหนุ่มไปนี่เป็นยังไง
นึกออกไหมฮะ จริงแล้วนายกเขาบอกว่าแถลงหลังการประชุมเลยว่า
นายวิศนุได้ชี้แจงไทม์ไลน์ในการเลือกตั้ง แน่นอนเจ็ดพฤษภาคมในเบื้องต้น
ค่ะ ใช่ เราได้เข้าครูหากันพฤษภาคมแหละ แต่จะเป็นอาทิตย์ที่เท่าไหร่
ค่ะ อันนี้ เป็นตุ๊กตาที่แบบกกตตั้งตั้งแต่แรกเลย ถ้าดูตามวาระของสภาถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นสอสอมีสิทธิ์ย้ายพักได้ภายในสามสิบวันแล้ว ไม่ใช่หกสิบวัน ใช่
ถ้าสมมุตินายกอยู่ครบเทอมคือถึงยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ย
สอสอจะต้องใช้เวลาเข้าพักใหม่เนี่ยภายในหกสิบวันแต่ในกรณีนี้
ปรากฏว่านายกยุบสภาก่อนแน่นอนแล้วล่ะ แม้กระทั่งยุบยุบก่อนวันเดียวหรือยุบยุบก่อน ค่ะ
ชั่วโมงหรืออะไรก็ถือว่ายุบก่อน เพราะฉะนั้นสสสามารถเข้าสังกัดพรรคเนี่ย อืม
แค่สามสิบวันมันต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะเราไปฟังเสียงนายกกันฮะ

เพื่อให้สสเสอเขามีเวลาหายอกหายใจเขา
คือยังไงก็ทำงานทุกวันอยู่แล้วไม่ว่าจะ
ยุบไปยุบคอรมอก็ประชุมเหมือนเดิม
แล้วก็ต้องรักษาการต่อจนกว่าจะได้
ฐบาลใหม่ใช่ไหม

ราช ไปวัดพานบุญ ค่ะ พานบุญด้วยนะ

ไปทำพิธีพิธีเนี่ยเขาเคยเจอมนต์ดำมาแล้ว ต้อง มาแก้ของใช่ใช่บอก ให้ทำให้ถูก

เห็นไปไหว้ไข่ด้วย อ่า ไหว้ไอ้ไข่
แล้วปรากฏว่าสายันยุติธรรม
ซึ่งเป็นสอสอของที่นครศรีธรรมราช
ขอต้อนรับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ผมยังเป็นนายกอยู่นะครับตอนนี้

เราเริ่มจากคุณวิษณุก่อน
คุณวิศนุเนี่ยเขาชี้แจงไทม์ไลน์

รัฐบาลรักษาการ นะฮะก็จะมีการเลือกตั้ง อืม
เป็นรัฐบาลรักษาการทำอะไรได้บ้างทำ อะไรไม่ได้บ้าง มันก็จะแตกต่างเป็นรัฐบาลปกติแล้ว นะครับผมได้แจ้งที่ประชุมไปแล้วค่ะ อืม

กรกตเขากำหนดมาอยู่แล้วคือวันที่

เขาวางไว้เป็นตุ๊กตาตั้งแต่แรก
เมื่อถามว่าพูดได้เลยไหมว่าการเลือกตั้งเนี่ย
จะมีขึ้นในวันที่เจ็ดพฤษภาคม

ต้องมีสิทำไมจะไม่มี
ก็ตามกรกตเขากำหนดมาแล้ว

จำเป็นต้องให้เวลากับการทำกฎหมาย
กรอบกติกาให้เรียบร้อย

ให้เวลามันทันสอดคล้อง
พื่อให้สอสอเนี่ยมีเวลาหายใจกันบ้าง

เร็วก็เร็วไม่ใช่
ก็จะสี่ปีจริงนะใช่ไหม มันมันแต่

ไม่นานนี้เองอะ จริง ถูก แต่แต่
เราได้เลือกเนื่องจากสมัยนี้เราได้เลือกหลายอย่างไง
เราได้เลือกนายกอบจซึ่งเราไม่ได้เรียกเลือกกันมานานแล้ว
เราได้เลือกสอจอซึ่งเราก็ไม่ได้เลือกกันมานานแล้ว
เราได้เลือก ผู้ว่ากรุงเทพเราก็ไม่ได้เราไม่ได้เลือกกันมาแปดเก้าปีนะผู้ ว่า
ความรู้สึกตอนเลือกผู้ว่านี่ทุกคนดูตื่นเต้นแบบ ถูก

หลังจากที่เรามีแบบว่าเราเลือกตั้งปีหกสอง
แล้วก็มันมีการรายงานผลเข้ามาเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้ตึ้งแล้วก็ดูตามหน้าจอ
แล้วก็มีไปอยู่เพื่อไทยมีไปอยู่ตรง
ประชารัฐแล้วก็อยู่ประชาธิปัตย์กันอะไรอย่างเงี้ย

พี่เบิร์ต แต่ก็ไม่ถามได้นะว่าพี่เบิร์ตเลือกใครถามไม่ได้ ใช่
อยากให้ทุกคนน้องทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ตอนพี่มดไปเลือก พี่เบิร์ตเป็นสัญลักษณ์ของการเลือกตั้ง
คนจะไปติดตามที่เขตนั้น
ลูกเกดพี่เบิร์ดพระขนงใช่ไหม ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ผิดตอนพี่มดไปเลือกก็มีภาพข่าวนะ
ก็จะมีแต่ละคนเศษลาดพร้าวดารา
เขาก็จะบอกกันว่าเดี๋ยวนี้ออกมากี่โมงแล้วเขตหลักเนี่ย
ส่วนมากก็มีลาดพร้าวกับตรงเรียบด่วนดาราจะเยอะ
ซึ่งเอาจริงแล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่า
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลเนี่ยมีการประชุมนะฮะ
มีมติคำร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยที่ขอให้วินิจฉัยเพื่อให้เกิดความชัดเจน
อย่างแรกที่เขาพูดว่าเอ้าทำไมไปเอาคนต่างด้าวมานับด้วยล่ะ

แบ่งเขตใหม่ทำไมเราไปเอาคนต่างด้าวมานับด้วยล่ะ

ถูกต้องไหมเขาบอกเฮ้ยแ ปลก แปลก มันแปลกแปลกนะครับ เขาไม่มีสิทธิ์เลือก อืม
เขาก็บอกว่ากรณีการนับจำนวนรัศดรที่ไม่มีสัญชาติไทยมาคิดคำนวณจำนวนสส
แต่ละจังหวัดพึงมีเนี่ยเพื่อแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย
วันนี้เขาบอกแนวทางเนี่ยชี้ขาดสองแนวทางคือ
การดำเนินการของกรกตในเบื้องต้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายการจัดการเลือกตั้ง
เตรียมไว้ก่อนก็เดินหน้าต่อ
คือชาวต่างด้าวอะ ไม่มีสิทธิ์เอามาคำนวณ ซึ่งเห็นด้วย อ่า อ่า
จะไม่มีคนสัญชาติที่ไม่ใช่สัญชาติไทยมาคำนวณจำนวนสอสอ
แต่ละจังหวัดเพื่อแบ่งเขตเลือกตั้ง
นั้นเท่ากับกรกตเนี่ยก็ต้องดำเนินการใหม่หนู
คำนวณใหม่ คำนวณใหม่อีกแล้ว มันก็ไม่ควรตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า
อันนี้กำลังคิดว่าถ้าคำนวณใหม่อย่างนี้เราก็แค่กลับไปตอนแรก
ก่อนที่เราจะคำนวณใหม่รอบล่าสุดที่ประกาศมา ดีไหมหรือยังไง
เพราะว่าเหมือนตอนประเด็นที่คนพูดถึงเรื่องนี้ค่ะเขาเขามีการถกกันว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าทำอย่างนี้มันต้องเริ่มกระบวนการใหม่
คำนวณกันใหม่ไปพูดคุยไปอะไรกันใหม่
แล้วมันจะไม่ทันกรอบระยะเวลาหรือเปล่า
ใจเย็นเพราะเอาจริงมันก็ควรจะเป็นคนสัญชาติไทยที่ได้เลือกตั้ง
ถูกต้องไหมล่ะ ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่า เออ
เพื่อไม่ให้ไทม์ไลน์การจัดการเลือกตั้งสะดุดลง
กรกตจึงประชุมเคาะการแบ่งเขตเลือกตั้งรายจังหวัดไปพลางๆก่อน
จากสี่ร้อยเขตเลือกตั้ง คาดว่าปลายกุมภาพันธ์เนี้ย
หรือต้นมีนาคมนี้แหล่งข่าวในสำนักงานกรกตยืนยันว่า
ไม่กระทบหนูไม่กระทบกับการจัดการเลือกตั้งอย่างแน่นอน
เนื่องจากสำนักงานกกตเนี่ยได้เตรียมแผนรองรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไว้แล้วทุกทาง
โดยกรกตเนี่ยแจ้งให้กรกตแต่ละจังหวัดดำเนินการแผนรองรับ
ในการคำนวณใหม่เพราะหากศาลชี้ว่าไม่ให้นับรัศดรที่ไม่ใช่สัญชาติไทย
ซึ่งมันก็ไม่ควรนับ จริงๆอะอยากรู้เหตุผลว่านับทำไมตั้งแต่แรกนะ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ทำไมอะ ตั้งตั้งแต่แรกนี่คือเขามีหลักการหรือว่ามีดำริไหนที่ว่าแบบเออ

ซึ่งมีผลกระทบจำนวนรัศดรแบ่งเขตไว้ร้อยละสิบ

จะทำให้แปดจังหวัดที่มีการเปลี่ยนแปลง

เพราะตากเพิ่มมาเยอะ สมุทรสาคร

เพราะเชียงรายก็ตะเข็บชายแดนถูกต้องป่ะ

เชียงใหม่ก็คนต่างด้าวเยอะ
เขาอยู่ใกล้เพราะเป็นแค่เมืองใหญ่คนมาทำงานที่นั่นเยอะ

แต่สี่จังหวัดที่จำนวนสอสอจะเพิ่มขึ้น

จากอำเภอทุ่งสงศ์หนึ่งอำเภอได้สอสอคนหนึ่งเลย เลิศ

ยุทธศาสตร์สำคัญอยู่ที่ภาคอีสาน

ถ้าใครแบบกวาดอีสานได้เนี่ย

กรุงเทพอะสอสอสามสิบสามคนนะ

บวกเจ็ดสิบห้าบวกอะไรเราย้อนกลับไปตอนแลนด์สไลด์ตอน
พักคุณหญิงหน่อยอีก พักคุณหญิงหน่อยอีก
พักของ ภูมิใจไทยอีกล่ะ

เสรีพิสุทธิ์แววว่าอาจจะไปอยู่กับลุงป้อมหรือเปล่า
ฮะจริงเหรอ?
วันก่อนเขายังเปิดโต๊ะจีนเลี้ยงโต๊ะละหนึ่งบาท
แล้วยังบอกอยู่เลยว่าพักอื่นเปิดโต๊ะละแสนโต๊ะละนู่นโต๊ะละนี่

หรือ วันนี้ แม้กระทั่งคุณหญิงหน่อยยัง

ใช่แต่สุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปอยู่กับลุงป้อม

หรือคุณหญิงหน่อยจะกลับมาที่ไหนหรือเปล่า

อย่าลืมว่าพักเล็กจะได้สอสอน้อยมากนะ

ครั้งที่แล้วพักเล็กได้เปรียบ
ครั้งนี้พรรคใหญ่ได้เปรียบ

วันนี้ติดตามข่าวอะสวยังคอนฟลิกต์กันเองเลย ใช่

วิชาการเขาก็คำนวณว่าถ้าเกิดพี่บอกว่าเขาวิจารณ์ว่า
เดิมทีที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์อยู่ด้วยกัน

เอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์ยัง แยก ก็ใช่ไง

แต่พอแยกกันก็ต้องมาดูจำนวนอีกทีแต่ภาวะถ้าเกิดเมื่อก่อนรวมตัวกันอาจจะอาจจะมีโอกาส
หรือข่าวหนาหูว่าพักพลังประชารัฐอาจจะรวมกับเพื่อไทยก็ได้
อันนี้เป็นข่าวที่ได้ยินมาตั้งแต่แรกแต่ก็แต่เพื่อไทยเขาก็ดูปฏิเสธชัดเจน ถูก

ซึ่งก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปดูว่าตอนนี้ได้แต่สมการคิด
แต่ ทุก อย่างมันอยู่ที่ผลมโน ไปก่อน

ให้สอสอเป็นคนเลือกนายกอย่างเดียวเนี่ย

สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งสามร้อยเจ็ดสิบมันยากมากเอาง่ายๆถ้าเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์คือต้องมากกว่าสองร้อย อืมใช่ มันเยอะมาก จริงๆ
ซึ่งก็ยากอยู่ดีครึ่งหนึ่งของสภา
ยากจริง เอ้ารอดูกันต่อไปนะใกล้จะโค้งสุดท้ายไม่ถึงกับโค้งสุดท้ายหรอกแต่
อีกสามเดือนลูก มีนาเมษา สองเดือนกว่า ใช่ใช่ แต่มันก็เป็นช่วง ไตรมาสสำคัญที่รอติดตามนะคะ
ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยเมื่อวานที่เราเล่าไปที่ว่าคุณพ่อขับรถมากับครอบครัวใช่ไหมคะ
ที่ว่าอยู่บนทางด่วนแล้วอยู่อยู่พวงมาลัยมันล็อกอะทำให้รถเขาจากเลนขวาเนี่ย
มันปาดฟื้บออกไปซ้ายสุดจนทำให้กระแทกกับขอบทางด่วนแล้วลูกชายที่นอนอยู่ตรงกระบะด้านหลังอะ
กระเด็นหลุดออกมาแล้วก็ตกลงมาสามสิบเมตรจนเสียชีวิตคือตอนนั้นเนี่ย
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถคันที่เขาวิ่งอยู่คุณผู้ชมลองดูคือมันปาดฟื๊บไปเลยจริงๆอะค่ะ
จากที่ตอนแรกอยู่เลนที่สองใช่ไหมจากขวาแล้วเนี่ยปาดป๊าบอย่างเงี้ยเลยแล้วกระแทกปึ้ง
แล้วน้องน้องกระเด็นลงไปเลยแล้วเสียชีวิตค่ะคือหลายคนยังคงถกเถียงกันว่า แล้วเด็กลูกอะ
วงมาลัยมันล็อกได้ยังไงมันล็อกจริงเหรอหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ตัดประเด็นไหนไม่ได้ตัดประเด็นประมาทอะไรทิ้งไปเลยอะนะคะ
ซึ่งเคสนี้เนี่ยคือพ่อบอกว่ากลับจากเพชรบุรีจะกลับบ้านพักที่ชนบุรี
ระหว่างขับมาตามทางพวงมาลัยมันล็อกและควบคุมไม่ได้มันล็อกบิดไปทางซ้าย
เขาหักกลับไม่ได้เลยมันเลยไปกระแทกขอบทางแบบนั้น
ก็โพสต์คลิปกล้องหน้ารถ เปิดกล้องหน้ารถกระบะรีโวป้ายแดง
ที่คนขับยืนยันว่าพวงมาลัยล็อก
ก็คือเขาเปิดภาพให้ดู คันที่ เกิดเหตุนี่เลย เขาเปิดภาพ

ปรากฏว่า เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคะเป็นอย่างนี้
นี่ขับมาตรงตรงปกติ ใช่
เนี่ยแล้วอยู่ดีก็ปาดออกมาซ้ายเลยทันที
แล้วเสียงคุณแม่เขาก็กรีดร้องเนี่ยค่ะ
เพราะจริงมันมีคนตั้งข้อสังเกตหลายอย่าง

หรือมีการ ทะเลาะกันไหมหลับในหรือเปล่าหรืออะไร

หลับในจริงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาปกติในการหลับใน
มันจะค่อยแบบว่า เฉไป
ถ่ายไป แต่อันนี้มันจะมีจังหวะกระตุกกลับอะไร

เฮ้ยอย่างนี้แล้วก็กระแทกปึ้ง
ตอนแรกตกใจกรี๊ดเพราะว่ารถกระแทก

แล้วกรีดร้องแบบโหแทบสิ้นสติเลย
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็คือ

อย่างที่พี่เมย์บอกว่ามีคนออกมาวิเคราะห์กันเยอะ

คุณพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจนะคะ

เขาบอกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นข้อมูลจากทางฝั่งเขา

แต่เป็นข้อมูลที่เขาศึกษามา
และจากที่มันเคยเกิดขึ้นอ่า
โอกาสเกิดพวงมาลัยล็อกขณะขับรถเนี่ย

รถกระบะรุ่นนี้คือรุ่นที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย

พอสมมุติว่าเกิดพวงมาลัยมันเฉหรือเปลี่ยนเลนปุ๊บเนี่ย

เพราะฉะนั้นปัญหาทางเทคนิคจุดนี้ตัดไปได้
เรื่องไอ้การเตือนเปลี่ยนเลนอันนี้ไม่มีแน่นอน
ส่วนโอกาสที่จะทำให้พวงมาลัยล็อกจริง

ถ้าแบบนั้นพวงมาลัยจะล็อกเอง
ซึ่งกรณีนี้เขาก็บอกนะว่าคนขับคงไม่ทำ
หรืออาจจะเผลอไปโดนหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้าโดยปกติแบบมีสติเนี่ยคงไม่ทำอยู่แล้วล่ะ

ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเพราะมีลูกสองคน
ส่วนอีกประเด็นนึงคือแบตเตอรี่เสื่อมแบบฉับพลัน
ทำให้ระบบพวงมาลัยเพราะมันเดี๋ยวนี้มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมคะ

คุณพัฒนเดชก็บอกว่า ไม่มีทางเพราะไม่ได้เกี่ยวกันอย่างสิ้นเชิง

ปฏิกิริยาทางร่างกายของคนขับรถ

คือเวลาขับรถตามปกติ หมาตัดหน้ารถหรือว่าเด็กวิ่งตัดหน้ารถเนี่ย

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาการพื้นฐานที่มักทุกคนมักจะเป็นกันคือ

คือเหมือนมันช็อกตัวแข็งไปชั่วขณะ
แต่ในจังหวะที่ตัวเรามันหยุดนิ่งแข็งไปชั่วขณะ
สมองเราอะมันยังทำงานอยู่มันก็ยังสั่งการอยู่ว่าลบ
ร่างกายยังอยู่ในภาวะช็อกเลยอาจจะไม่ได้หักหลบ

อาจจะเป็นที่มาของคำว่าพวงมาลัยล็อกหรือเปล่า
คือเหมือนตัวเขานิ่งอะมันเหมือนอาจจะเป็นตัวเขาขยับไม่ได้
ในหัวจะบอกว่าหลบสิหลบสิหลบสิ
แต่เหมือนแบบมันยังช็อกค้างอยู่หรือเปล่า
อันนี้เป็นการวิเคราะห์และคาดการณ์นะคะ

มันจะสามารถอธิบายได้ตามหลักเหตุผลของของทางวิทยาศาสตร์
คือไปดูรอยยางรถที่อยู่บนทางด่วน

ส่วนประเด็นพวงมาลัยล็อกก็ต้องไปดูที่ซากรถ

เปิดดูจะรู้เลยว่าพวงมาลัยล็อกหรือว่าไม่ล็อก

มันจะล็อกค้างไว้เลยมันจะไม่มันจะคืนเองไม่ได้ค่ะ
คือถ้าเสียบเปิดปุ๊บแล้วพวงมาลัยยังล็อกอยู่เนี่ย
อันนี้คือแปลว่าพวงมาลัยมันล็อกแน่

น่าเคยขับรถแล้วพวงมาลัยล็อกกลางทางด่วนเหมือนกันนะคะ

ลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะแล้วเครื่องมันดับ

ใช่แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ไงอาจจะแบบเลิศตรงนั้นหรือเปล่าหรืออะไร
แต่ว่าถ้าในกรณีแบบที่ที่มิ้นเคยเจอมาอย่างนี้คือ
ลืมแบบลืมเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องแล้วเครื่องดับกลางทางด่วน
แบบมันมันค่อยแบบฟึบไปแต่ไฟยังติดอยู่แต่พวงมาลัยอะล็อก
แต่พอเราแบบเหยียบสตาร์ทอีกทีนึงมันก็ติดเลยอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่ามันคือมันเป็นได้จากหลายสาเหตุจริงๆก็คือต้องตรวจสอบไอ้ตัวซากรถนี่แหละ
ว่าตกลงแล้วอะมันมันเกิดจากอะไร

แสดงความเสียใจกับครอบครัวจริงๆสงสารทั้งครอบครัวเลยอะค่ะ
แล้วอย่างนี้ถึงบอกพี่มอนพี่ถึงถามว่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบวะ
ก็อยู่ที่พิสูจน์อย่างที่บอก คือถ้า พิสูจน์ออกมาได้ว่ามันเป็นที่รถจริงๆอะ บริษัทรถต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ต้องรับผิดชอบทั้งทางด่วนที่ถูกชนเสียหายรับผิดชอบทั้งรถยนต์

ก็อาจจะต้องด้วยอันนี้ก็อยู่ที่บริษัทกับประกันด้วยค่ะ

มันก็ไม่ได้ประมาทถูกต้องปะล่ะอันนี้ก็ประมาทเหรอก็คือ
มันหลายประเด็นที่ต้องแบบว่ารายละเอียดด้วย

มันก็อาจจะต้องครึ่งครึ่งหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้
ต้องต้องดูในแง่ของกฎหมายแล้วก็ตำรวจ อืม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่สรรพสามิตที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มีข่าวออกมาก็คือสายไหมต้องรอดใช่ไหมคะเขามีการออกมาพูดถึงประเด็นที่แบบว่าป้าพรเป็นแม่ค้าร้านขายของชำเนี่ยถูกเรียกเก็บเงินเรียกว่าเขาใช้คำว่ารีดไถอะไปรีด ไถเงินจากป้าพรเนื่องจากว่าเอาไปยัดให้เป็นบุหรี่ปลอมแบบนี้ใช่ไหมคะ เข้าไปมอบตัวเรียบร้อยแล้วค่ะห้าเจ้าหน้าที่สรรพสามิตนะคะที่ไปเรียกเก็บเงินใช่ ใช่

เสื้อสีดำที่มีป้ายเขียนว่ากรมสรรพสามิตเข้าไปเลย
แล้วเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตจริง ๆใช่ ค่ะ ก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆด้วยใช่ เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วตอน แรกคือบอกว่าเออจะคืนเงินแล้วให้เรื่องจบได้ไหม

อันนั้นเป็น กรมสรรพากรปลอม
จะไปเก็บกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้าวหลาม
ขายห่อหมงห่อหมกอะไรอย่างนี้

เขาโทรไปเช็คที่สรรพากรเลย

ลูกหลานเขาก็เล่นออนไลน์

ปรากฏกรมสรรพากรมามาช่วย

จะไปเดินเก็บตามบูธตามแผงเขาอะ
ใช่ก็ทางที่ดีโทรตรวจสอบเลยค่ะ
เพราะปกติเจ้าหน้าที่เขาจะบอกอยู่แล้วว่าเขาจะไม่ส่งมาแบบนี้

ยังไงก็คือจ่ายที่สำนักงานเท่านั้น

เพราะในกรณีนี้เขาก็ข่มขู่เหมือนกัน
ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเอาเรื่องไปเขาจะกลับมาอีก

แล้วพาขึ้นรถตู้แล้วผู้หญิงคนเดียวผู้ชายห้าคน
อีกหนึ่งเรื่องยังพอมีเวลาอยู่เนี่ยนะฮะ

ได้ยินว่าบ้องนึกว่าแบบทำบ้องกัญชาอ๋อไม่ใช่เหรอ?

กล้องตัด อยากให้โยนไปดูภาพแล้วแบบ

มีไหมลูก น้ำเซ็นเซอร์แล้วนะลูกเซ็นเซอร์แล้วอะแม่
เป็นพระกำลังช่วยตัวเองใหญ่เลย
ตายอดตายอยากมาจากไหนก็ไม่รู้ นั่น ใช่

ข้อความว่ากลางวันเชิญชวนญาติโยมนั่งกรรมฐาน
กลางคืนชวนนั่งเหลาบ้องข้าวหลามคันกะทิ

อ

แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ชี้เป้าเลยว่าพระอยู่ที่หางดงเชียงใหม่

พระครูโสพลบุญโยภาสเจ้าอาวาสวัดศรีสว่างเนี่ย
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลหานแก้ว

พระรูปนี้เป็นพระลูกวัดจริงจริงค่ะ
บวชและจำพรรษามานานกว่าสิบปีแล้ว

ตั้งแต่เนมจนอุปสมบทเป็นพระปัจจุบันอายุสามสิบแล้ว

บวชให้เรียนหนังสือด้วยอะไรอย่างงี้ไหม เรียนหนังสือแต่ก็จบจบจากเรียนหนังสือปุ๊บก็มีเงินกิน

ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งจะทราบมาจากสื่อนี่แหละ
เนื่องจากตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้ใช้โทรศัพท์
โดยพระรูปดังกล่าวยอมรับว่าเป็นภาพและคลิปจริง
ซึ่งความประพฤติแบบนี้มีความผิดแต่

ข้าวหลาม น้ำพริก ก็ตอนแรกๆวันนี้มีคนจะชวนแบบว่า
ฉันสร้างโบสถ์แบบเนี้ยช่วยบอกอ๋อฉันไม่กล้าตอนเนี้ย
กลัว วงการใช่ไหมวงการพระสงฆ์ อืม ไม่มีใครกล้าทำบุญเลยนะ
เออมันหวั่นใจไปหมดเลยอะ จริงจริงไม่มีใครกล้าทำบุญเลย
เพราะว่าช่วงนี้เราเห็นข่าวเยอะไงวงการพระสงฆ์ ใช่ค่ะ
การตำรวจ วงการครูอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ยมีเสียงพระในคลิปด้วยเหรอ ไปฟังฮะ เป็นเนียนใหม่ๆเนาะ บัตรได้เกิดเนี่ยเนาะเป็นเนียนมันเป็นละอ่อนเนาะอายุ สิบห้าสิบหกนะ พอมาเห็นตอนนี้เราตกใจ
ครั้งแรกผมมีแล้วเรานะครับแล้วก็ เพิ่งก็ หายไปครับ
เพราะว่าเนี่ย เขาเป็นละอ่อนนะครับตอนได้กึดเนี่ยเนาะ คือเอาง่ายๆนางย้อนกลับไปตอนนางเป็นเณรใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเป็น translate ก็คือตอนนั้นคือเป็นเด็กอายุประมาณสิบห้าก็
ตอนเป็นเด็กก็ยังไม่ทันได้คิดได้อ่านอะไร
แบบชัดเจนก็ทำไป ใช่ภาพเก่าเล่าใหม่ก็คือตอนนั้นอายุสิบห้าก็ทำไปด้วยความด้วยความไม่คิด อ๋ออันนั้นภาพเก่าเล่าใหม่ ด้วยความคึกคะนองหลังจากนั้นก็ไม่

แล้วคลิปมันไปอยู่กับคนอื่นได้ไงถ้าไม่ ได้ถ่าย ใช่ปะ ก็ต้อง ส่งแหละ

แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติจ่ายสองหมื่น
เรื่องจะเงียบแต่ตนเองไม่ยอมจ่ายคนที่ติดต่อมาก็หายไป
จนกระทั่งคลิปเนี้ยหลุดออกมา นอกจากนั้นตนเองเนี่ย
คนที่ติดต่อมายังบอกว่ายังมีคลิปเนรอีกสองสามรูป
ที่ถ่ายเล่นกันในช่วงเวลาเดียวกัน ถ่ายเล่นกัน
ใช้คำว่าถ่าย เล่นกันแปลว่ามีมากกว่า หนึ่ง ถูก เตรียมพร้อมจะแฉเพิ่มอีก
ทำให้คาดว่าเนรในคลิปเนี่ยที่ยังเหลือเนี่ยก็ถูกไปขู่เอาเงินเหมือนกัน
แต่ก็คือยอมรับก็คือตัวเองทำจริงจริงอะ อืม
คือถ่ายเก็บไว้ดูเล่นกันเองอย่างเงี้ยเหรอคะ เขาส่งให้กันด้วยเหรอ
นั่นดิ หรือยืมยืมมือถือเพื่อนถ่าย เขาส่งให้กันทำไมอะ
เออแกฉันไม่มีมือถือแกถ่ายให้หน่อยอย่างเงี้ยหรอ ด้วยความไม่ทันคิดก็คงแต่คงส่งแหละ
เพื่อ ส่งให้สาวหรือเปล่าไง แต่ถ้าส่งให้สาวนั่นเรื่องนั่นหนักแล้วนะ
หนักกว่าเดิมอีกนะ หนูเขาเล่นกันจ้ะตอนฉันบวชเขาก็เล่นกันจ้ะ
แล้วอย่างนี้เหรอ หมายว่าเขาไม่รู้เล่นลิงแต่เขาส่งให้เขามีการคุยแบบกับ
ชู้สาว กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่เราเล่ากันไปไงลูก ตกตอนเช้านะนั่งไว้ให้พรใหญ่เลย อ่า
สุขีสุขขังเลยนะให้กันใหญ่เลย
ตกกลางคืนเป็นสาวเอ็นอย่าใส่วิกเป็นนั่งเป็นเด็ก เอ็น งงงง ง อ่าอันนั้นเห็นอยู่
สุดฤทธิ์ หายใจยาวมาก เอาง่ายๆยังเน้นคำหนึ่ง ค่ะ
วันคชาพาปกติต้องไปหาเรื่องมูใช่ไหม ค่ะ
คราวนี้ฉันไปสวนโมก ถึงแบบว่าขอเอาสวนโมกอะ อ่า ค่ะนี่
อาจจะไม่มีคนดูเลยก็ได้นะเพราะมันไม่มีเรื่องงู แต่วันนี้ในช่วงที่ ค่ะ
วงการสงฆ์วิบัติอย่างเงี้ย ไปดูที่ ไปดู สวนโมกกลับย้อนไปดู ตรงนั้น
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลยมันมัน สงบ มันดีเนาะ
แล้วก็ขอทำเบรกหนึ่งเป็นส่วนมกว่าเอ้ยในช่วงที่แบบว่าให้
พี่ไปสุราชมานี่ใช่ไหมพี่เลยได้แวะไปใช่ไหมคะ พี่ก็เลยไปไป
พระธาตุชายาไม่มีคนเลยเออดีจังดีจังคนจะไปไหว้อะไรที่
แบบว่ามูเตลูศักดิ์สิทธิ์แต่ลืมว่าสวนโมกอะพี่ไปถึงปุ๊บเฮ้ย สงบ
สงบดี จังเลยอะ ยังมีพระ นั่งเทศจริง ๆไม่มีการทำร่มเย็น ใช่
เพราะปัญญาท่านทำทุกอย่างไว้เหมือนเดิมต้นไม้ก็ยังมี
ก็ขอเอาหนึ่งเบรกเบรกนั้นอาจจะไม่มีคนดูก็ได้แต่ขอทำ
สักอันหนึ่งในช่วงที่วงการสงฆ์ต้องยอมรับว่าเสื่อมจริง
อืมเนี่ยคนส่งมาเยอะมากเลยว่าแบบโหเห็นแต่ข่าวแบบเนี้ยแบบ
เราอ่านแต่ข่าวแบบนี้มันยิ่งทำให้ศาสนาเสื่อมไหมอยากให้คุณผู้ชมอะ
ส่งมาหน่อยเหมือนที่พี่พี่มดบอกเนี่ยคือวัดไหนที่แบบใครไปทำรู้สึกว่าเนี่ย
วัดเนี้ยมันคือพุทธศาสนาจริงๆจริงลองส่งมาหน่อย
เราจะได้มีเหล้าไง ที่เชียงใหม่ก็จะมีหนึ่งวัด

ที่เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าถามว่า เอ๊ะทีมงานเสนอมาสวนมุกมีอะไรคะ
เข้าไปมีแต่บทคำสอนฉันร้อน เออร้อนร้อนร้อน

ปริศนาธรรมหรือเปล่าแบบเอออย่างนี้

เต็มเลยเนาะ แต่มินว่าดีนะมินว่าดีนะ

คือว่าคนทุกวันนี้พอมันเสพแต่ข่าวอย่างนี้ค่ะ
เขาเริ่มไม่รู้แล้วว่าอันไหนคือวัดจริงอะไรคือพุทธจริง
อะไรอย่างเงี้สมมุติถ้าดูดูเทปนี้ของพี่มดไปเลย

พี่ทำแหละดีแล้วคุณผู้ชมแบบบางคนที่แบบบางทีเราขับรถผ่านตรงนั้น
เราไม่เคยได้คิดว่าเราจะเข้าไปดูสถานที่จริงตรงนี้
คุณจะได้เจอความสงบจริง
เข้าไปเนี่ยเวลาเราเห็นพระปฏิบัติจริง

พระปฏิบัติจริงๆเขาไม่สบตา ไม่เลยนะคะ ถ้าไปเนี่ย เวลาเดินมองพื้นเดินไปเลย ไม่สบตาเลย ไม่เลย เขาจิต เขานิ่งถูกไหมคะ อ่า
ปกติจะเป็นแบบ ทำให้อยากรู้ว่าพระจริงยังมีอยู่
เขาเป็นแบบ ไหนยัง ไง เนาะของ จริง ใช่ไป ดูค่ะ ลองไป ดู พระที่ปฏิบัติแล้วแต่ละคนเรียนจบสูงๆหมดเลยนะ แต่แค่แบบว่าถามว่ามาทำอะไรอยากมีความสุขเอ อความสุขในชีวิตเนาะการแบบแสวงหาอะไรอย่างเงี้ ยเนาะ เออ อืมอืมนั่นแหละ เอาละ

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม
คิ้วของเราเราเลือกเอง
เอาละวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
ทีเราต้องตรวจเวลาเขาขี่

มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งตำรวจเนี่ย

ปรากฏว่าเขาบอกเขาทำมาหากินไม่ได้เลย ไปสมัครงสมัครงานเนี่ยไม่ได้เลย แน่นอน ใช่ ไปสมัครงาน
คนที่ไปคีย์ชื่อผิดก็ต้องเยียวยาเขาหรือเปล่า ใช่ปะ ตำรวจอะเนาะ
สมมุติมีประวัติติดตัวมีคดีติดตัวใครเขาจะเอาอะใช่

เป็นคนบุรีรำนะฮะที่ตำบล
เขาร้องเรียนกับเพจ เห็นไหม
ยุคเราเนี่ยมันเปลี่ยนยุคแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ไปร้องเรียนกับเพจกัน
ทุกคนไปร้องเรียนกับเพจหมดเลย อืม นะเฮียเพจนี้คือเฮียเปียกช่วยด้วย
ค่ะ เขาบอกในอนาคตอะทุกอำเภอทุกจังหวัดน่ะทุกหมู่บ้านก็จะมีเพจของตัวเองอะนะ
เพจร้องเรียน เพจร้องเรียนซึ่งเขาบอกมันจะเอฟเฟกต์มากกว่าไป อืม
มันเปลี่ยนยุค คือมินว่ามันเหมือนมันเหมือนกระดานข่าวเออกระดานข่าวหมู่บ้านชุมชนเพียงแต่มันอยู่ในโลกออนไลน์
คือเข้าไปแล้วไม่ไหวบางทีแม่บางหมู่บ้านอะสวัสดีวันจันทร์วันพุธทุกวัน สวัสดีกันทั้งวันเลยเหรอ
ส่งกันทั้งวันแล้วก็เอ๊ะอะไรก็ส่งมานิดนึงแบบว่าเออไปประโยคเช่นน้ำมาปลาไม่ไหลไฟดับช่วยดูหน่อยโอเค
นี่ไปเที่ยวน้ำตกมาเย็นเย็น คือแบบ อยากเล่าให้ ฟัง พักก่อนไปเพจหมู่บ้านไง อยากแบ่งปัน อยากเล่าให้ ฟังไงเออ
ซึ่งความจริงมันก็ดีนะแต่ละคนแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเขาเขาบอกว่ามันควรจะเป็นแต่ละอำเภอเลย
คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่อย่าไปแต่ละจังหมู่บ้านมันเล็กไปแต่ละอำเภอทุกคนน่ะเพราะเขาเชื่อว่ามันจะต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอยู่ในนั้น
ถูกต้องป่ะแล้วควรจะเป็นเพจโซเชียลที่สะอาด เป็นสื่อกลางในการนำเสนอ ใช่ใช่
เพราะเพจบางเพจมันก็ไม่ใช่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจบางเพจก็มี เยอะอยู่นะฮะ แฝงบ้างอะไรบ้าง
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือเขาไปร้องเรียนกับเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยว่าสมัครงานที่ไหนไม่ได้เลย
เพราะมีประวัติทางคดีว่าครอบครองเครื่องกระสุนปืนทำเองอืม
ที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเขาก็ไปร้องเรียนกับกระทรวงยุติธรรม
เพราะกรณีดังกล่าวเนี่ยสร้างความกังวลใจกับครอบครัวของนายพิชิตชัยเป็นอย่างมาก
เนื่องจากว่าไม่สามารถไปทำมาหากินไม่สามารถไปสมัครงานได้เลย

พันธุ์ตำรวจเอกอนันต์ทองบันเทิงผู้กำกับสพนสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ว่าหลังจากพ่อของผู้ถูกกล่าวหามาร้องเรียน

ฝ่ายข้อมูลคีย์รายชื่อผิดไปจริง

ล่าสุดนะฮะพลตำรวจตรี
รุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจ

ออกมาระบุถึงกรณีดังกล่าวเบื้องต้นเนี่ย
ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหาย

ในการทำหน้าที่การงานกรณีจะเป็น
กรณีศึกษากับตำรวจทุกสสพ.

เนื่องปัจจุบันเนี่ยประชาชนเนี่ยมีชื่อ
แล้วก็นามสกุลเนี่ยซ้ำกันเป็นจำนวนมาก

ขอโทษเนี่ยแหละค่ะลูกซึ่งจากเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจภูทร

เยียวยาผู้ถูกกล่าวหาเพื่อเป็น

อะโอเค

ต้นติดไปเลย หรือสามารถมาทำหน้าที่เป็น

เขาคงไม่อยากทำป่ะ ไม่

ชื่อเนี่ยแบบสำคัญมากเพราะว่าบางทีอะเวลาสมมติหมายฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สะกดผิดหนึ่งตัวหรือว่าอะไรผิดนิด นึงอะ ก็คือหลุดเลยนะ ก็คือไม่โดนฟ้องเลยนะแบบหลุดไปเลยก็มีหรือบางทีเคยถึงขั้นแบบนางสาวกับนายอย่างเงี้ย คำนำหน้าผิด เงี้ยค่ะ ก็คือไม่ อืม อืมนะเออหาย เปลี่ยนไปเลย
เท่ากับว่าแทนที่จะได้ฟ้องได้ก็คือไม่ฟ้องเลยไม่ไม่ได้ไม่โดนฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
เพราะงั้นมันก็แบบเรื่องสำคัญอะเรื่องชื่อ ยิ่งเป็นประวัติอืม นะ
อันนั้นชื่อผิดแต่ถ้าเกิดประกาศผิดอาจจะเป็นเคสกรณีแบบนี้

คือประกวดนางงาม
คือพี่คิดดูนะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยได้ประกาศชื่อเข้ามาแล้วว่าได้รอง
ชนะเลิศอันดับหนึ่งอยู่ดีปรากฏว่าเอ๊ะผลประกาศมันผิดยึดสายสะพาย
ความรู้สึกมันจะเป็นยัง ไงเนาะ แป้ว นะ

ปีนั้นน่ะโอ้โหช็อกกันไปเลยทีเดียว

อันนี้เนี่ยคือพอประกาศรางวัลผิดปุ๊บยึดสายสะพายคืน
นางงามบอกว่าฉันกลับโดดลงเวที

พี่มันเสียความรู้สึกนะมันเหมือนแบบใจเราเคยได้มาแล้ว
มีภาพอันนี้ ลองดูค่ะ
กลับบ้านแบบเก๋กระโดดลงมาเลยลูก
รองอันดับหนึ่งใช่ไหมครับที่ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัย
รองอันดับหนึ่งต้องเป็นหมายเลข สี่ครับ

นะครับ ครับ แต่เขาก็เดินไปไหว้นะ
ใช่สิพี่คือมันเป็นประเด็นจริง

เออคุณแม่เลิศ
กลับบ้านเลย ไม่วีนนะเห็นไหมกลับบ้านแบบสวย อ๋อแม่นางพาลูกสาวนางกลับบ้านเลย
เดินยิ้มกันเออนะเขายิ้มตลอดนะเห็นไหม
ไหว้แบบสวยเห็นไหม
ก็เขินแล้วตอนนี้ไม่รู้จะยังไงดี
คือมันเป็นประเด็นจริงอะค่ะ
มันเจือนนะเนอะ

อ้าวพี่กลับเลยสิแต่กลับแบบสวยลงมาแล้วไหว้

จ้ำลงมานะกระโดดลงมานะ
เขามีการแชร์คลิปนี้ค่ะเป็นการประกวดนางงามเวทีนึง

เขาเดินไปไหว้เลยนะพิธีกรเดินไปยกมือไหว้ขอโทษน้อง
นี่เขาเขียนบอกสงสารน้องเบอร์สองแท้
โดนประกาศผิดว่าได้รองหนึ่งแล้วเอารางวัลคืน
แถมน้องเนี่ยเข้าห้าคนนะคะตอบคำถามแต่ไม่ได้รางวัลอะไรเลย
เพราะเขาให้แค่สามตำแหน่ง เออเนี่ยยืนงงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการประกาศรางวัลชนะเลิศอันดับ
ได้แก่หมายเลขสองก็มีการมอบสายสะพายให้กันนะคะ
เงินรางวัลต่างช่อดอกไม้ให้สาวงามไปเรียบร้อย
ต่อมาพิธีกรก็ไปบอกค่ะบอกว่ารางวัลที่ประกาศไปผิดพลาด
ในส่วนของรองอันดับหนึ่งจากหมายเลขสองเป็นหมายเลขสี่
ข้างล่างก็มีเสียงโหร้องกันขึ้นมานะคะด้วยความไม่พอใจของคุณผู้ชม
จากนั้นก็มีการถอดสายสะพายจากหมายเลขสองไปมอบให้กับหมายเลข
สี่นะคะ แต่นางเป็นคนที่สติ

ใช่แต่เหตุการณ์นี้ก็พี่เลี้ยงแล้วก็คุณแม่ของนางงามหมายเลข๒
เดินมาหน้าเวทีแล้วก็บอกให้นางงามกระโดดลงมา
ท่ามกลางมันมีความชุนละมุนวุ่นวายของการประกวดนะคะ
ขณะที่สาวงามหมายเลขสองยังยิ้ม
แล้วก็เดินไปไหว้คณะกรรมการก่อนจะเดินออกไปจากบริเวณงาน
ขณะที่บนเวทีเองก็ยังมอบมงกุฎกันต่อนะคะ
แล้วเมื่อกี้นางเดินไปคืนดอกไม้

นี่แหละ นางก็ยังไปยืนอยู่นะยังไปยืนยืนแบบ บนเวที
ก่อนที่คุณแม่แหละมั้งจะเดินมาบอกมาลูกลงมาลูก

เออเนี่ยเห็นไหม แม่แม่ แม่ แม่
เลิศ พี่เลี้ยงนางงามเดินจูงมือกันออกไปเลย
จูงเลย น่าน่ากลัวเหมือนกันนะแม่ เออ
แต่ต้องบอกว่าล่าสุดเพจสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬา
และจังหวัดของพยาวเองก็มีการโพสต์กรณีนี้นะคะ

มันเป็นข้อผิดพลาดในการประกวดนางสาวพยาวประจำปี สองพันห้าร้อย
เกิดข้อผิดพลาดในการประกาศผลรางวัลแล้วก็ถอดสายสะพายผิดคน
ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาขอกล่าวคำว่าขอโทษอย่างจริงใจ
และขอน้องรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว

เกิดขึ้นอย่างหนักมากในโลกออนไลน์ถึงความผิดพลาดของการประกวดนี้ค่ะ
ก็เลยต้องมีการออกมากล่าวคำว่าขอโทษเนอะ
บางทีมันก็ความรู้สึกของคนอย่างที่บอกไปเนอะ
คือมันมันดีใจไปแล้วอะแล้วมันแป้วไปแล้ว
แล้วจังหวะถอดอะมินว่าจังหวะถอดของถอดสายสะพายคือมันมันแบบ

ใช่หนูว่ามันก็แต่ว่าหนูว่าเขาเก่ง

นคติน้องอะดีอืมใช่ ไปค่ะ ข่าวดาราเป็นข่าวใครพิงกี้
เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาเล่าพิงกี้

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ

นะที่ปลดปล่อย

อ้าวแน่นอนฮะพิงกี้

รู้สึกแววว่านางก็อาจจะมีซีรีส์
แต่ระยะเวลาทุกอย่างจะต้องจบสิงหาคม
ไงลูกอืมคือสิงหาเนี่ย

คนเขาก็ถามนำกันว่าได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมแม่บ้างไหม

หาเงินแบบว่าคือนางไม่ได้นางไม่ได้เหลือเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้นางใช้ออกมาใช้ชีวิตแล้วก็รู้สึกนางตอบคำถาม

ค่ะ นางบอกขายไปนานแล้ว

คือวันนี้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอก
หลังจากที่ยอมรับตัดผมสั้น
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครที่นางเล่นมาอีก

ล่าสุดนางก็เริ่มกลับมาเล่นโซเชียลแล้วล่ะ

ขนมจีนน้ำยาปูณตลาด

การกลับมารับบทบาทเจ้า
แม่ค้าไลฟ์ขายของใน TikTok ของตัวเอง

นางมาไลฟ์คือนางขายของอยู่แล้ว ค่ะ

พีท ไปดูนาง ขายของเนี่ย ตัดค่ะเห็นไหม

เนี่ยหน้ากี้ก็คือเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ

เพราะว่าผิวแทนเนี่ย
ช่วยทำปกปิด ถาม

คือ คือในโซเชียลของนาง ไปอยู่ในโซเชียล

ใหม่ด้วยไม่เคยเลย

ส่วนมากแค่ประบ่ากับตรงคอเนอะ
โอ้ ยแต่เพิ่งเห็น ครั้งแรกที่ตัดผมสั้นเนี่ยเหมือนในละครละคร

แต่ขนาดตอนเด็กที่เขาเป็นนักร้องเขายังผมยาวเลย

ผู้จัดการถามว่านางพร้อมจะออกทีวีไหม

ไปดูกรณีของคุณบิวจักรพันธ์บ้างค่ะ

ก็คืออดีตแฟนสาวที่เป็นนักเขียนบทเนี่ยนะคะ

ตอบเรื่องที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน

ถูกอดีตแฟนสาวที่เป็นนักเขียนบท

มีการนอกใจระหว่างที่คบกันอะไรแบบอย่างนี้นะคะ

มันมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาก
ทำให้มันกระทบกับงานของเขา
เจ้าตัวเองก็เลยต้องออกมาแถลงข่าวประกาศ
พร้อมจะขอต่อสู้ความจริงในชั้นศาลต่อไป

ไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ

ก่อนจะเปิดเผยบอกว่าตัวเองก็รู้สึกตื่นเต้น
แปลกเพราะไม่คิดว่าในชีวิตจะต้องมายื่นฟ้อง

เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
คือคุณวิวออกมายืนยันบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย

และผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายร่างกายเขาเลย

ผมกับเขามีพฤติกรรมเล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว

อย่างเช่นคลิปสับหลังเขาก็คือเล่นกันจริง
แล้วก็มีอีกคลิปที่เขาดึงแขนผม

ถ้าอันนั้นเรียกว่าการทำร้ายร่างกายเนี่ย
อันนี้ไม่เข้าข่ายพยายามฆ่าเลยเหรอซึ่งมันไม่ใช่

ผมไม่เคยรับรู้มาก่อน ที่บอก
ทำแท้งใช่ไหมเขาบอกเขาไม่เคยรับรู้มาก่อน
มารับรู้ตอนยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว

ถ้าเขาท้องจริงคุณวิวบอกว่าก็ยินดีรับและดูแล

แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างไม่เชื่อเรื่องท้อง
เรื่องทรัพย์สินก็มีการส่งคืนเรียบร้อย

แล้วก็มีเรื่องของการทวงเงินสิบล้าน

ล้านเลยเหรอ เขาบอกว่าไม่ใช่จำนวนที่จริง

ทนายรณกฤษก็เลยบอกว่าจากหลักฐานที่บิวส่งให้ทนาย
เนี่ยล้วนแต่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์

หลักฐานบางอย่างเนี่ยทางฝั่งของ
คู่กรณีที่เขาเคยปรากฏ
อินเตอร์เน็ตเนี่ยยังไม่ใช่หลักฐานเชิงประจักษ์

เช่นนั้นเขาต้องฟ้องทางเรามาแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการฟ้องอะไรมา
ส่วนข้อหาที่ฟ้องก็จะมีเรื่องข่มขืนใจ

รวมทั้งข้อหาเล็กน้อยอีก

ฝ่ายบิวจะไปฟ้องเพราะว่าเขาพูดว่าทาง
ฝั่งของผู้หญิงเองเนี่ยบอกว่าจะฟ้องยังไม่เห็นมีการฟ้องมาเลย
เขาบอกว่าเรื่องอยู่ในชั้นศาลแล้วอันนี้ก็คือยังไม่ได้ฟ้องสรุปแล้ว

เพราะก่อนหน้านี้ตอนแรกที่บอกที่มันเป็นประเด็นที่บิวโดนถล่มหนัก
คือฝ่ายหญิงบอกว่าเรื่องอยู่ในกระบวนการชั้นศาลแล้ว
ทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้บิวถึงได้โดนถล่มหนักมากใช่ไหมคะ
ทางทนายบอกว่าน้ำหนักของเขามันดูน้อย
ถ้าสมมุติว่ามันมีข้อมูลอะไรที่มันเป็นเชิงประจักษ์มากกว่านี้
จริงเขาก็ต้องฟ้องเรามาแล้วสิแต่เขายังไม่เห็นฟ้องมาเลยอย่างเงี้ย
รอติดตามตอนต่อไป นะ

เดี๋ยวกลับมาโฉมหน้าซุปตานะ
มีใครบ้างลองเดากันดูนะคะ
พาไปดูเรื่องสวยงามนะคะสี่สาวทรงอิทธิพลที่สุดที่เป็นซุปตาระดับโลก

หลายคนบอกว่าลำดับผิดเปล่า

ยายจ้านี่เขาจะมีประสบการณ์อะไรของเขาแปลก

ใครไปนั่นกลับมาเอาเบียร์ไปสับมันเอาขวดตี

จ๊ะก็เลยออกมาพูดกรณีของเขาว่าเขาเคยเจอแบบนี้

ฉันก็ระแวงไปหมดวันนี้ร้องเพลงไฟก็ช็อตบนเวที
สมน้ำหน้า จะ เครื่องเสียงลั่นดังมากวิ่งสิคะดูสิ
เดี๋ยวดูสิ โอ้โห

ตัวตอนนี้ ช่วงนี้มาเซิร์ฟด้วยกันนะจ๊ะ เย้

ขอบคุณคลิปจากแฟนคลับหน้าเวทีด้วย
ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องที่ไหนได้ฉันเป็นนักวิ่งค่ะ

โดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปไม่นานนะ
ในช่องคอมเมนต์ก็มีข้อความจากแฟนส่งตรงมาถึงจ๊ะเลย
อย่างล้นหลามทั้งในแง่ของการแซวฮาแบบ โถยจ๊ะ
ไม่แน่จริงนี่กูเห็นวิ่งคนแรกเลยจ้ะ
เราต้องเท้าไฟแล้วเท้าไวไว้ก่อน

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนขอรบทรงชาตินะฮะ
วันนี้ไปกันก่อน สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ อ้อ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา